ถามถึงเรื่องที่ไปญี่ปุ่นมาหน่อย ไป

มาณแบบ ประมาณ ช่วงอะไรอะวะประมาณตุลาพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะเหมือนพี่แต้วหอม
เฮ้ยดูแบบน่าสนใจอยากไปด้วยก็เลยตั้งใจว่าจะจองไปแบบช่วงเดียวกัน

เป็นช่วงคาบเกี่ยวแป๊บเดียวอะค่ะ

ยค่ะ ทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะเขาดูแลดีไหม ดีค่ะ ก็น่ารักดูแลดีค่ะ มีห่วงอะไรคะเป็นได้สักทีอะไรอย่างนี้ อะไรนะคะ
เราก็เลยแบบคือจริงเขาเล่นเป็นอยู่แล้ว
ก็เลยต้องมาเล่นกับนิวอะไรเงี้ยมาแบบมาเล่นช้าๆแบบ
เพราะมุกก็จะเล่นแล้วก็ล้มบ่อยมากอะไรก็ไม่ค่อยไปไหนวันๆก็อยู่แบบแต่ตรง
ลานแบบที่เป็นลาน baby อะไรเงี้ยอืมเขาก็จะมาเล่นอันนี้ด้วยกัน

นอกจากสโนว์บอร์ดแล้วไปไปที่ไหนกันมาบ้างคะ

ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินเล่น

มีค่ะมีอยู่ในเครื่องมือถือแล้ว

เออใช่หลายคนก็เปิดไปหมดแล้วเนี่ย
ก็อยากลงกันแต่เดี๋ยวขอคิดด้วย
ว่านะค่ะ หรือว่ามิวกังวลอะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางคนที่อาจจะแบบเปิดตัวกับแฟนแล้วอาจจะแบบ โดนกระแส โดนกระแสโจมตีกลับอะไรอย่างนี้อ๋อโมไม่ได้กลัวแบบนั้นหรอกค่ะแค่แบบ เออเหมือนเป็นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าที่แบบเรารู้สึกว่าเราก็อยากเก็บไว้แบบเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง
มีซื้อของขวัญพิเศษปีใหม่อะไรให้ไหม ไม่มีค่ะ
ก็แค่แบบไปเที่ยวด้วยกันเหมือนได้ใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
พาเราไปทานแบบอาหารอะไร

เองค่ะ อย่างใกล้วาเลนไทน์แล้วมี plan หรือว่ามีอะไรจะไปไหนกันอีกไหม เออถ่ายละ

ก็ก็ชัดเจนนะ

ค่ะ หลังจากที่แบบ เออเรียนจบปริญญามาแล้วก็ไม่ได้แบบแตะต้องอะไรเรื่องแบบการออกแบบเสื้อ
พาเลยอาจจะมีแบบออกแบบเสื้อแฟนคลับบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าการที่แบบออกแบบเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยจ

ได้รับ feedback อย่างดีเลยเหมือน
พี่ออมดิษยาใช่ไหมคะพี่ออมรู้จักกันมาอยู่แล้ว

เคยแบบ เออได้ได้ร่วมถ่ายงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบสนิทกันแล้วก็แบบไปทริปด้วยกันหลายครั้งแล้ว
พี่ออฟก็เลยคิดว่าเอออยากจะทำอะไรกับมิวมากขึ้น
แล้วก็เลยคิดเป็นแบบโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ให้มิวร่วมออกแบบกับเขา
ตอนนี้ก็ยังแบบ ยังแอบสวิงนิดนึงขึ้นขึ้นลงลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็พยายาม
maintain ให้มันเท่านี้ไปตลอด ตอนนี้มันเท่ากับที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะได้เท่านี้แล้ว ใช่ก็เท่านี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พยายามแบบสร้างสร้างกล้ามเนื้อ จะได้แบบ เวลา
ไปเราก็มีกล้ามเนื้อในการช่วย burn อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่ให้แฟนๆได้เห็น อ๋อไม่มีละค่ะไม่ไม่ไม่ไม่มีค่ะ โอเคขอบคุณ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเค